มีโจรผู้หญิงเข้าไปงัดลูกบิดกุฏิพระ
หลังจากนั้นเข้าไปขโมยของ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดสุวรรณรัตนารามแคราย
อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนครับ
นี่ค่ะคนร้ายเป็นผู้หญิงแอบงัดลูกบิดก่อน
แล้วก็เข้าไปลักทรัพย์ภายในกุฏิใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีเท่านั้น
ออกมาพร้อมกับในมือมีถุงพลาสติกติดมือมาด้วย
ตอนเข้าไปนี่ไม่มีนะคะกลับนี่มีนะคะ
ตำรวจสพกระทุ่มแบนเข้าไปตรวจสอบภายในกุฏิ
ของพระครูสาคอนสุวรรณรัฐหรือว่าหลวงพ่อนิยม
พบตู้ใส่ปัจจัยถูกทุบกระจกแตกกระจาย
ธนบัตรยี่สิบบาทและห้าสิบบาทเหลืออยู่จำนวนหนึ่ง
ขณะที่ธนบัตรร้อยบาทกับซองปัจจัยหายไปหลายซอง
ใกล้กันมีมีดตัดหวายลูกนิมิตวางอยู่คาดว่านี่แหละ
จะเป็นอุปกรณ์ที่คนร้ายใช้ทุบกระจก
ใครถวายมาก็หย่อนลงตู้บริจาคหมดเลย
ก็เลยไม่รู้ว่าเงินที่หายไปมันกี่บาท
คนงานชาวพม่าที่อยู่ในวัดเล่าให้ฟังบอกว่าตอนเย็น
ขณะที่ตัวเองกวาดลานวัดอยู่
เห็นผู้หญิงคนหนึ่งรีบออกมาจากกุฏิเจ้าอาวาส

หญิงคนนั้นตอบว่าถุงเงินเขา

เงินฉัน เงินฉันทำไมล่ะท่าน

ก็จะตอบว่าอย่างไรก็ไม่มีอะไร
หลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้รีบขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้มาที่วัดหลายครั้งแล้วนะ

ขอเงินเจ้าอาวาสวัดบ้างขอเงินข้าวกินบ้าง
นี่ก็ทำความสะอาดลูกบิดประตูเหรอ

นี่แหละค่ะ

เคยขอข้าวกันกินอยู่เจ้าอาวาสก็ก่อนหน้านี้

อ่าสุดท้ายแล้วก็นี่แหละครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้โดนจับกลุ่มในที่สุดฮะ

ส่วนที่สำนักสงพรมสุนทรในตำบลเสม็ดอำเภอเมืองชนบุรี
มีคนร้ายมางัดกุฏิของพระอูลดำ
เป็นพระจากกัมพูชาซึ่งมาจำวัดอยู่ที่นี่นะคะ
เข้าไปรื้อค้นภายในกุฏิได้เงินที่ซ่อนไว้ที่ใต้ที่นอนเนี่ย

อูนดำบอกว่าอยู่นี่มาสามปีแล้ว

คาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นซึ่งติดยาเสพติด
ฉวยโอกาสเวลาพระไม่อยู่เข้ามาลักทรัพย์
ท่านก็ไม่ได้ติดใจนะคะที่เงินหายไป
แต่ว่าวอนว่าอย่ามาก่อเหตุความเดือดร้อนแบบนี้อีกเลยค่ะ